ไปดูเหตุการณ์ที่มีชายหญิงคู่หนึ่งไปเจอรถชนเสียชีวิตทั้งคู่อยู่กลางถนนที่สมุทรสาคร
ต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไรเรามีภาพวงจรปิดให้ดู
แล้วมาดูว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไรมันหลายเหตุการณ์ซ้ำซ้อนกันเกิดขึ้น
ดูภาพวงจรปิดภาพนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะฮะมันเป็นร้านคาราโอเกะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินข้ามมามาทราบภายหลังคือนางสาวกันนิกามีปิ่นอายุ สามสิบห้า ปี
เดินมาโซเซโซเซเหมือนจะมาโอ้โหรถก็ขับซะเร็ว
บางคันก็บีดแร่บางคันก็หลบแต่เธอก็ไปยืนอยู่กลางถนน
แล้วเดินกลับไปกลับมาหลายรอบ
นี่ฮะก็เดินอยู่อย่างนั้นไม่รู้เธอจะยังไงรถก็เข้าพยายามหลบ
รถมอเตอร์ไซค์ก็สงสัยรถยนต์ก็พยายามเบี่ยงหลบ
แต่นี่ฮะตุ้มผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาไม่เห็น
หรืออย่างไรไปเฉียวชนจนเธอล้มคนขี่รถจักรยานยนต์ก็ล้ม
แล้วมีจังหวะหนึ่งคนที่ล้มนั่นแหละย้อนกลับมา
ลุกขึ้นมาย้อนกลับมาเหมือนจะไปช่วยเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ล้มอยู่แล้วก็ไม่ลุกเลย
นี่สักพักนึงเอาไปช่วยก็โบกไม้โบกมือให้รถหยุดใช่ไหม
นี่ฮะแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร

เดี๋ยวดูนะนี่ฮะ รถกระบะคันนี้เขาไม่เห็นครับ
กลายเป็นว่าผู้หญิงผู้ชายคู่นี้โดนชนเสียชีวิตทั้งคู่เลย
อย่างที่บอกมันหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้
ผู้หญิงเดินเมาอยู่กลางถนนผู้ชายขี่รถไปชน
ผู้ชายย้อนกลับไปช่วยกลายเป็นว่าถูกชนตายทั้งคู่ครับ

นี่ครับฝ่ายผู้ชายคือคุณนัทธพลพุทธาหอมอายุยี่สิบเอ็ดปี
สุดท้ายกลายเป็นว่าเสียชีวิตทั้งคู่คุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนพุทธสาครนะฮะ
บริเวณปากซอยพุทธศาครสี่ฝั่งมุ่งหน้าไปยังพุทธมนตรสายสี่
ใกล้กับเชิงสะพานสาครเกษมถนนพุทธสาครอ้อมน้อยกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
สุดท้ายคนขับรถกระบาดก็ไม่ได้ไปไหนเขาก็มอบตัวนะครับ
เขามอบตัวเขาบอกว่าเขามองไม่เห็นคุณผู้ชม
คือทีมข่าวเนี่ยเราไปถามทางด้านตำรวจก่อนเอาตำรวจก่อน
พันธุ์ตำรวจโททวีศักดิ์เหล็กกล้าสารวัตรสอบสวนสพกระทุ่มแบนบอกว่า
ตำรวจเนี่ยยึดกระบะเอาไว้ก่อนคนขับเขามอบตัวแล้ว
อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานแต่ว่าวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้คือหลักฐานสำคัญ
คนขับกระบะบอกว่าขณะที่ขับมาฝนมันตกเขามองไม่เห็นเขาปัดน้ำฝนนะ
ทัศนวิสัยมันก็ไม่ดีมองไม่เห็นแล้วว่ามีชายหญิงคู่นี้อยู่กลางถนน
เพราะเขาก็นอนอยู่คนนึงแล้วก้มนั่งอยู่คนหนึ่งตอนนั้นพอชนปุ๊บรู้แล้วว่าชน
แต่ไม่รู้ว่าชนอะไร แล้วไม่ได้จอด เพราะรถเองก็ไม่ได้เสียหายขับต่อได้
ก็เลยขับไปเรื่อยจนถึงที่หมายสุดท้ายมารู้ข่าวว่าเอ้าชนคนตายพอมีข่าวออกเอาชนคนตาย ค่ะ
ส่วนชายหญิงที่ถูกชนคุณผู้ชมพยานพบว่าทั้งคู่ไม่รู้จักกัน
ฝ่ายผู้หญิงเป็นนักร้องคาราโอเกะซึ่งอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
ส่วนผู้ชายก็เป็นชาวบ้านที่มาชนพอชนผู้หญิงปุ๊บตัวเองก็ย้อนกลับไปช่วย
แล้วกลายว่าโดนชนตายทั้งคู่ครับนะตอนนี้ศพผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
อยู่ระหว่างการชนะสูตรแล้วก็เดี๋ยวประสานญาติมารับศพนำไปประกอบพิธีต่อไป
ต้องแสดงความเสียใจกับทั้งสองคนด้วย